ตำรวจก็เตรียมที่จะบังคับใช้กฎหมายนะครับกับผู้ที่เข้ามาวนรับของบริจาคที่สนามหลวง แล้วก็นำไปขายต่อเพื่อไม่ให้ทำลายเจตนารมณ์ของผู้ที่บริจาค
ขณะเดียวกันนะครับก็ยังสั่งเพิ่มมาตรการป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆที่ได้ปะปนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนกับผู้ที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณวิมลวรรณธรรมภักดีครับ
ภาพการเข้าแถวเรียงรายและการเดินเท้าเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังของประสบกนิกรที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศไทย
ภาพจิตอาสาที่นำสิ่งของมาแจกจ่ายให้กับประชาชนตามเส้นทางถนนราชดำเนินและเส้นทางใกล้เคียงรวมไปถึงท้องสนามหลวง
ภาพของประชาชนที่มีจิตอาสาหลั่งไหลนำน้ำใจมาแจกจ่ายเป็นภาพที่เห็นจนชินตาเพราะทุกคนล้วนมาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยยืนยันว่า

เดินทางมาด้วยจิตใจอันน้อมถวายสการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
แต่สิ่งที่พวกเขากังวลคือการตกเป็นเหยื่อ
ของกลุ่มมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามา
คดีลักทรัพย์ โทรศัพท์มือถือวางไว้ข้างๆ
ก็ถูกคนที่เข้ามาเนี่ยมาหยิบเอาไป
ซึ่งก็จับได้หมด นะครับ

แต่กรีดกระเป๋าเกิดที่ข้างหน้า

ท่านนะคะนำทรัพย์สินมีค่านะคะ ใส่กระเป๋านะคะ กระเป๋านำมาสะพายไว้ด้านหน้านะคะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวทุกๆท่านเองค่ะ วสจาก ที อาร์ เอ สตช.
ปัญญาเพชรแก้วสมาชิกสมาคมวิทยุอาสา
ซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน
ด้วยการสลับสับเปลี่ยนกันกับสมาชิกในชมรม
รับว่ามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการดูแลความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง

ทรงเป็นบิดาแห่งการสื่อสาร
มีพระอัจฉริยภาพและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
ที่เป็นประโยชน์อย่างหาที่สุดมิได้

ประชาชนที่เดินทางเข้ามาบางคนไม่ทันระวังตัว
จึงตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพ
เมื่อกลุ่มอาสาสมัครสังเกตเห็น
ก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินการ

คือประชาชนต้องระมัดระวังตัวเอง

ก็คงดูแลได้ไม่ทั่วถึง
อยากจะบอกประชาชนว่ามาตรงนี้

แต่อยากจะฝากไว้ให้ดูแลทรัพย์สินนะครับ
ของตัวท่านเองให้ให้ดีนิดนึง

ประชาชนจะเดินทางเข้ามากราบไหว้พระบรมศพเยอะมากๆนะครับ
ตีสี่ตีห้าเข้ามาแล้วนะครับ
แล้วคนจะเยอะตลอดทั้งวันทั้งคืน
ไม่ใช่ว่าจะมีแต่กลางวันนะครับกลางคืนก็มีนะครับ
เดินทางมาเข้าไม่ได้ก็ยืนไหว้ข้างนอกอย่างนี้

ถ้าเกิดผมกลับดึกผมก็จะเห็นตรงนี้
มิจฉาชีพหรือกลุ่มจิตอกุศลเข้ามาในหลายรูปแบบ
แฝงตัวใช้เสื้อสีดำอำพรางเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์
แก๊งลักทรัพย์แก๊งล้วงกระเป๋าและกรีดกระเป๋า
ซึ่งมิจฉาชีพกลุ่มนี้จะจับตัวได้ยาก
แต่มิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่ง
คือกลุ่มคนที่วนเวียนรับของบริจาค
แล้วนำไปขายต่อในราคาถูก
โดยไม่คำนึงถึงจิตใจของผู้ที่นำสิ่งของมาแจกจ่าย
หวังให้สิ่งของทั้งหมดถึงมือคนที่ต้องการจริง
ไอ้เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของจิตสำนึกเป็นศีลธรรมจรรยาบรรณที่ดีอะ
เมื่อพี่น้องที่เอามาแจกมาจ่ายเนี่ยมาเพื่อจะให้กระจาย
ให้กับทุกคนที่มาถวายความสักการะ เพื่อแบ่งปันกัน
เพราะฉะนั้นใครเอาไปเพื่อไปกักตุลเป็นส่วนตัวมากมาย
มันก็คงจะไม่สมควรนะครับอาจจะไม่ผิดอาญา
หรือพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาเพราะว่าการกักตุนเนี่ยต้องเป็นสินค้าควบคุม
สิ่งของที่ถูกวนรับไปหากนำไปใช้ผู้ให้ก็ได้กุศล
แต่หากนำไปขายต่ออาจจะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย
ที่ระบุว่าผู้ใดกระทำการด้วยประการใดต่อผู้อื่น
อันเป็นการรังแก่ข่มเหงคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอาย
หรือเดือดร้อนรำคาญ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้สั่งการให้ทุกจุด
กรองบุคคลเหล่านี้ไม่ให้กลับมาก่อเหตุ
หรือประชาชนที่พบเห็นก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงได้ทันที วิมลวรรณธรรมภักดี